มีคติความเชื่อโบราณว่าทารกที่จะเกิดนั้นผีปั้นขึ้นมา จึงกลัวว่าผีจะมาเอาเด็กคืนไปทำให้มีข้อห้ามมากมายสำหรับสตรีมีครรภ์
ศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนได้อธิบายว่าข้อห้ามต่างๆเหล่านั้นก็เพื่อป้องกันเหตุร้ายเพราะหญิงมีครรภ์เป็นอันตรายได้ง่าย
เช่น ข้อห้ามไปงานอวมงคลและห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะผีร้ายจะติดตามมา
ถ้ามองด้วยเหตุผลสมัยนี้ก็เข้าใจได้ว่าเพื่อปกป้องไม่ให้คนท้องมีอารมณ์หดหู่เศร้าหมอง
และป้องกันการติดโรคจากคนหมู่มากและจากสัตว์ที่ถูกฆ่าด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน